ชื่อของทีมนักดำน้ำจากอังกฤษเนี่ยก็ถูกพูดถึงไปทั่วโลกนะฮะ
ไม่ใช่แค่ในเมืองไทยเท่านั้นเพราะว่าเขาคือชุดแรกเลยนะครับ
ที่เข้าไปเจอทั้งสิบสามชีวิตนี้นะครับ
วันนี้เรามีความเคลื่อนไหวแล้วก็การให้สัมภาษณ์
จากคนที่ทำงานร่วมกับทีมนักดำน้ำชุดนี้
พูดถึงปัญหาอุปสรรคต่างที่เขาเจอเจอกันนะครับ

ชายคนนี้คือหนึ่งในผู้ร่วมทีมเดียวกับนักประดาน้ำชาวอังกฤษ
ผู้เป็นบุคคลกลุ่มแรกที่พบทั้ง สิบสาม ชีวิตที่ติดอยู่ในถ้ำหลวง
เขาชื่อนายเบนเรเมแนนผู้เชี่ยวชาญการดำน้ำในถ้ำชาวเบลเยี่ยม
ซึ่งเปิดใจถึงความยากลำบากที่ทีมค้นหามีเพียงแผนที่เก่า
นักสำรวจถ้ำชาวฝรั่งเศสเคยทำไว้เมื่อ สามสิบ ปีที่แล้ว
ซึ่งก็ทำให้การค้นหาอาศัยการคาดการณ์บวกกับโชคชะตาล้วนๆ I was not very familiar with the cave, but um, uh, there was a map, thirty-year-old map made by French cave
พระเทพธิบดีและอีกหนึ่งคือพื้นที่แข็งแรง
ที่เขาคิดว่ามันคงได้อยู่

พวกเขาอยู่ที่นั่น
เช่นเดียวกับแกรี่มิเชลผู้ช่วยรองประธานสภากู้ภัยถ้ำในอังกฤษ
ต้นสังกัดของนักประดาน้ำชาวอังกฤษที่พบเด็ก
ได้ออกมายืนยันความสามารถของทีมนักประดาน้ำกลุ่มนี้ว่า
มีฝีมืออันดับต้นของโลก
เขายังประเมินถึงการช่วยเหลือเด็กออกจากถ้ำ
ยังเต็มไปด้วยอุปสรรคมากมาย

รวมทั้งสภาพอากาศที่ไม่เป็นใจ
กว่าที่คุณคิดว่ามันก็คงเป็นการเติมขึ้น
มันก็จะเริ่มเติมขึ้นในส่วนละเอียด
ออกไปในส่วนละเอียดอื่นหรือในส่วนละเอียดอื่น

สิ่งที่สำคัญที่สำคัญคือเวลาที่มันเติมขึ้น
ถ้าเวลาที่มันเติมขึ้นหรือเริ่มเติมขึ้น
และเวลาที่มันเติมขึ้นมันก็จะเริ่มเติมขึ้น
อดคล้องกับแอนดิววัสสันผู้เชี่ยวชาญการกู้ภัยเหมืองชาวอังกฤษ
ก็ได้ใช้ประสบการณ์วิเคราะห์ขั้นตอนการนำทีมหมูป่าทั้ง สิบสาม คนออกจากถ้ำว่า
หลายฝ่ายจะตั้งข้อสังเกตในแง่ดีว่าทั้ง สิบสาม คนเป็นนักกีฬา
ที่น่าจะออกกำลังกายสม่ำเสมอแต่ด้วยสถานการณ์ที่พวกเขาติดอยู่ในถ้ำเป็นเวลานาน
ก็ไม่ใช่เรื่องง่ายที่จะเคลื่อนย้ายพวกเขาออกมา

ผู้เชี่ยวชาญการกู้ภัยเหมืองยังประเมินด้วยว่า
ทีมกู้ภัยต้องใช้เวลาอย่างน้อยสามวัน
ในการฝึกให้ทั้ง สิบสาม คนใช้เครื่องช่วยหายใจในการดำน้ำออกมาจากถ้ำ

เนื่องจากทั้ง สิบสาม คนน่าจะมีสภาพร่างกายที่แตกต่างกัน
อาจต้องประเมินและฝึกฝนรายบุคคล
ข่าวเทพรัชทีวีบรายงาน
Individuals before you even attempted to bring them out using the scuba gear. ข่าวเทวรัฐทีวี รายงาน นี่แหละค่ะ
บอกว่าเรื่องนี้เป็นข่าวใหญ่ไปทั่วโลกนะคะ
แล้วก็ในโลกโซเทียลก็มีคนแชร์บทความบทวิเคราะห์ต่างมากมายเลยทีเดียว